กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์โอชิตเกียรติก้องชูชัย
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภา
และขอขอขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่วันนี้ท่านได้เดินทางมาแถลงนโยบาย
โดยเฉพาะนโยบายที่มีความเกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขหรือระบบสาธารณสุขของประเทศไทย
ผมเชื่อว่า รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย และมีประสบการณ์ในการดูแลระบบสาธารณสุข
ที่วางรากฐานมา ยี่สิบ ปี วันนี้ครับ เราเชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้
จะสามารถนำพาประชาชนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณนะครับ ท่านผู้อภิปรายก่อนหน้านี้ที่ให้ข้อคิดกับทางรัฐบาล
ผมเชื่อว่าทางรัฐบาลจะนำสิ่งที่ผู้อภิปรายดังกล่าวที่ผ่านไป
นำไปพัฒนาปรับปรุงระบบสาธารณสุขให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยดีขึ้นครับ
ผมขออภิปรายสนับสนุนและเสนอแนะนโยบายของคณะรัฐมนตรี
ในส่วนของนโยบายเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี
นำความปลอดภัย สร้างศักดิ์ศรี และนำความภาคภูมิใจมาสู่ประชาชนโดยทุกคน
โดยเฉพาะคุณภาพชีวิตที่ดีอันดับที่สาม
การสร้างและพัฒนาระบบสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สามารถรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินและโรคอุบัติใหม่ในอนาคต
สร้างความมั่นคงทางวัคซีนของประเทศในระยะยาว
โดยเฉพาะครับ การยกระดับนโยบาย สามสิบ บาท รักษาทุกโรค
หรือผมขออนุญาตเรียกมันว่า สามสิบ บาทอัปเกรด
บาทอัปเกรดของพรรคเพื่อไทยและเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะนำไปปฏิบัติในอนาคตนะครับ
เราเน้นความครอบคลุมมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น ประชาชนสะดวกมากขึ้น
ผมเชื่อว่าประชาชน ที่ผมจะพูดผมขอเป็นตัวแทนประชาชนในต่างจังหวัดและในชนบท
ประชาชนในชนบทอยากจะมีระบบ สามสิบ บาทที่เข้าถึงได้ง่าย
อาจจะแตกต่างจากเพื่อนสมาชิกที่เคยอยู่ในเมืองหลวงหรืออยู่ในภาคกลางนะครับ
แต่ในชนบทนะครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำมาก่อนหน้านี้
แสดงให้เห็นว่าระบบสุขภาพดีขึ้นได้จริงๆครับ
ระบบ สามสิบ บาทอัปเกรด เราจะอาศัยบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วไทย
การรักษาฟรีทั่วไทยอย่างเพื่อนที่อภิปรายมาก่อนหน้านี้นะครับ
ท่านบอกไปแล้วว่า ก็มีอยู่แล้วไม่แปลกครับ
แต่สิ่งที่แปลกกว่าจากนี้ครับผมต้องเรียนว่าบัตรประชาชนใบเดียวของพรรคเพื่อไทยรอบนี้นะครับ
เราจะบรรจุประวัติการรักษาของผู้ป่วยให้ผู้ป่วยสามารถเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลใดก็ได้
และมีประวัติการรักษาการเจ็บป่วยของผู้ป่วยอยู่ในบัตรประชาชนใบนั้นครับ
หลักการของ สามสิบ บาทอัปเกรดของพรรคเพื่อไทยครับ
เราจะต้องประชาชนสะดวกประชาชนได้รับการบริการรวดเร็ว
บุคลากรมีความสุขพร้อมประชาชนมีความสุขในการเข้ารับบริการ
และสำคัญครับได้รับสวัสดิการดูแลฟรี
และสุดท้ายครับ เมื่อมารับบริการในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแล้ว
ประชาชนจะคลายกังวลครับผม

ในส่วนของการสะดวกนะครับผมเชื่อว่าสามสิบบาทอัปเกรดประชาชนต้องการอะไรครับ
ประชาชนต้องการสิ่งใหม่ๆซึ่งเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
นัดหมอจากบ้านหรือนัดหมอออนไลน์
ยังมีแอปพลิเคชันอีกมากมายที่ต้องการเข้าร่วมการทำงานกับภาครัฐนะครับ
เพื่อให้บริการกับประชาชนและวันนี้ครับต้องอาศัยสปสชนะครับ
ในการพัฒนาและการเชื่อมโยงแอปพลิเคชันนั้นให้กับประชาชนทุกคน
ประชาชนสามารถตรวจเลือดใกล้บ้านหรือคลินิกใกล้ๆ โดยเฉพาะประชาชนในต่างจังหวัดนะครับ
ถ้าหากสามารถรับบริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้แล้ว
เขาไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปในโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลอำเภอ
ประชาชนรับยาใกล้บ้านหรือรับยาออนไลน์
เช่น ประชาชนสามารถเข้าสู่ระบบออนไลน์หรือ telemedicine เข้าแอปพลิเคชันสุขภาพที่ co กับ co กับหรือร่วมกับสปสชนะครับ
และรับยาใกล้บ้านของตัวเองได้เลย
ปัญหาสุขภาพจิตเป็นปัญหาสำคัญในยุคปัจจุบัน
เพราะยุคปัจจุบันประชาชนมีฐานะการเงินที่ลดลงความเครียดเพิ่มขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นการได้มีโอกาสปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต
จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทางพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลชุดนี้เชื่อว่าจะนำไปปฏิบัติ
ก็คือการปรึกษาผ่านทางออนไลน์
และสำคัญครับ สภาวะโควิด สิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
กรุงเทพมหานครคือจังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด
เนื่องจากว่าประชาชนมีจำนวนมากแต่สถานบริการทั้งภาครัฐและเอกชนมีจำกัด
จึงทำให้ประชาชนเข้ารับบริการสุขภาพได้ลดลงและช้า
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่คนกรุงเทพอยากได้
และคาดหวังอยากให้รัฐบาลชุดนี้ได้มีโอกาสพัฒนา
และทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้ก็คือ
มีห้าสิบเขตห้าสิบโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร

แต่ขอการสร้างเครือข่าย
การให้เกิดการบริการที่ดีที่สุดให้กับประชาชนครับ

ประชาชนทุกคนต้องการความรวดเร็วในการรับบริการสาธารณสุข
เพราะมีภาระที่ต้องไปใช้ บริการที่อื่นอีก
บัตรประชาชนใบเดียวอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ

และสำคัญครับที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่เคยมี smart application
แอปพลิเคชันซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ที่จะเชื่อมโยงระบบสุขภาพเข้ากับประชาชนระหว่างโรงพยาบาลภาครัฐ
โรงพยาบาลเอกชน คลินิกเอกชน โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงกลาโหม
และนี่คือสิ่งที่ผมฝากให้ทาง รัฐบาลชุดนี้นำไปปฏิบัติ
ประเทศไทยกำลังถูกพัฒนาแต่ยังไม่เกิดขึ้นจริง
นี่คือสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนอยากให้เกิด
ยังไงผมก็คงฝากรัฐบาลชุดนี้ให้ไปดำเนินการด้วยครับ
สไลด์ถัดไปครับ นี่คือสิ่งสำคัญในระบบสาธารณสุขครับ
ภาพเมื่ออดีตประชาชนมีจำนวนมากบุคลากรเครียด
เพราะฉะนั้นในอนาคตผมเชื่อว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย
แล้วก็รัฐบาลชุดนี้นะครับจะทำให้ประชาชนมีความสุขในการเข้ารับบริการสาธารณสุข
บุคลากรทางการแพทย์มีความสุขมีจำนวนที่เพียงพอ
มีชั่วโมงการทำงานที่ลดลง ค่าตอบแทนที่เหมาะสมเป็นธรรม
ลดภาระงานโดยใช้ระบบ ไอ ที และสำคัญครับ
ลดการลาออกโดยการให้โอกาสแพทย์ในชนบท
หรือคนชนบทได้มีโอกาสเรียนแพทย์และกลับไปในชนบทของตัวเอง
เพื่อรักษาประชาชนของตัวเองในชนบทครับ

นี่คือสิ่งสำคัญที่พรรคเพื่อไทยรัฐบาลชุดนี้
ผมคิดว่าน่าจะทำนะครับก็คือดูแลฟรี

วัคซีนมะเร็งป้องกัน วัคซีนมะเร็งป้องกันปากมดลูกฟรี
สำคัญฟรีและต่อเนื่องทุกช่วงอายุตั้งแต่เก้าขวบขึ้นไป
สำคัญครับสถานชีวพิบาล
อยากให้มีสถานชีวาภิบาล ในท้องถิ่นเช่น สังกัดอบต.สังกัดเทศบาล
ให้เกิดขึ้นเพื่อลดภาระ ให้กับลูกหลานที่ต้องดูผู้ป่วยในระยะสุดท้าย
และสำคัญครับที่ผ่านมามีท่านอภิปรายหลายท่านเคยพูดถึงนะครับ
การแพทย์ฉุกเฉินในอนาคตอยากให้มีการแพทย์ฉุกเฉิน
ที่ทันสมัยต่อเนื่อง เพื่อลดการบาดเจ็บของประชาชน
และลดการขาดออกซิเจนของสมองของประชาชนครับ
ถัดไปครับ สุดท้ายครับผมต้องเรียนว่า
นี่คือสิ่งสำคัญของระบบสาธารณสุขของไทยครับคือประชาชน
เมื่อมารับบริการสาธารณสุขของภาครัฐแล้วจะต้องคลายกังวล
คือประเทศที่มีสังคมผู้สูงอายุจำนวนมาก
แต่สำคัญครับเด็กที่เกิดในประเทศไทยมีจำนวนลดลง
ผมในฐานะกุมารแพทย์ อยากจะให้รัฐบาลชุดนี้นะครับ
ให้โอกาสกับเด็กที่เกิดใหม่เด็กได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ
ผลข้างเคียงน้อยเทียบเท่าโรงพยาบาลเอกชน
และสำคัญครับ ให้มีสถานชีวาภิบาลไว้ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย
ลดภาระลูกหลานที่จะไปทำงานครับ
สุดท้ายเลยนะครับสไลด์สุดท้ายครับ
สุดท้ายนี้ระบบสุขภาพระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับ
ในอนาคตที่ผมอยากจะมองเห็นและผมเชื่อว่าความคาดหวังของบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนในคนไทยทุกคนอยากจะเห็นก็คือ
อยากเห็น สามสิบ บาทอัปเกรด มีสิทธิประโยชน์ที่ดีขึ้น
มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะครับ
และลดปัญหาบุคลากรทางการแพทย์ทั้งลาออกและก็จำนวนไม่เพียงพอนะครับ
และสำคัญนะครับมีการแพทย์ฉุกเฉินที่ทันสมัยเทียบเท่าในต่างประเทศ
ผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้จะสามารถนำพาประชาชนทุกคน ไปสู่จุดที่ประเทศไทยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
และเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงต่อไปครับขอกราบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณหมอครับ